ไปที่ภาคเหนือกันเลยนะครับคุณผู้ชมครับผม
ภาคเหนือที่ตำบลป่าซางในพื้นที่ของพยาวครับ
ชาวบ้านทำผลิตภัณฑ์ไม้ไผ่นำไปขายสร้างรายได้งามนะครับผม
นี่แหละครับคุณตาตันใจลาวัยเจ็ดสิบแปดปี
ชาวบ้านตะบนป่าสางอำเภอดอกคำใต้จังหวัดพยาว
กำลังบรรจงวัดระยะบนลำไม้ไผ่ครับ
แล้วก็เจาะรูใส่ไม้ไผ่เป็นขั้นบันไดไม้ไผ่ยาวกว่าสี่เมตรครับผม
เป็นอีกหนึ่งผลิตภัณฑ์ไม้ไผ่ที่คุณตาตันใช้เป็นฝีมือ
ใช้ทำออกขายสร้างรายได้มาอย่างต่อเนื่องครับ

แล้วก็คุณตาตันก็เล่าว่าในพื้นที่ตะบนป่าซาง

จึงเป็นที่มาของชื่อตำบลป่าซาง

ดูสิเอามาทำผลิตภัณฑ์ต่างได้เยอะเลยนะ
นี่แหละครับผมเพราะว่าป่าซังเป็นไม้ไผ่ขนาดกลาง
คุณตาจึงเรียนรู้งานช่างทำผลิตภัณฑ์จากไม้ไผ่นานาชนิด
ทั้งเฟอร์นิเจอร์เก้าอี้ทั้งไม้ไผ่แค่ไม้ไผ่เครื่องจักร
ตะค่องชะลอมตะกล้าเครื่องมือหาปลา
คมไฟประดับออกแบบและผลิตตามแต่ความต้องการของลูกค้า
ลูกค้าสั่งมาได้เลยครับ

งานผลิตภัณฑ์ของคุณตาตันไม่ว่าจะเป็น
เฟอร์นิเจอร์บันไดไม้ไผ่จะใช้ไม้ไผ่ประกอบกัน
แล้วก็เจาะรูตอกเล่มโดยไม่ใช้ตะปูเลยนะครับ
ที่สำคัญคือโดดเด่นมากคือไม่ใช้ประตูไม่ใช้ ตะปูเจาะรูนะครับ
ดูสิฮะแล้วก็เป็นภูมิปัญญาชาวบ้านนะครับ
คุณตาตันอายุขนาดนี้ เจ็ดสิบแปด ปี

แต่คุณตาเนี่ยครับไม่วางมือนะฮะอืม
ดูภาพนะครับปัจจุบัน
คุณตาบอกว่าไม้ไผ่ในหมู่บ้านก็น้อยลง

จากการทำขายแบบนี้แล้วก็สร้างรายได้ให้กับตัวเอง
เดือนขายหนึ่งครับหนึ่งหมื่นบาทนะครับต่อเดือนนะครับ

สบายคุณตาตันบอกว่าโอ้
อยากที่จะถ่ายทอดภูมิปัญญานี้ให้คนรุ่นหลังนะครับ
แต่ใครอยากเรียนรู้หรือว่าใครอยากไปหาคุณตา

คุณตาอยากให้คนสืบทอดเพื่อให้สร้างรายได้ต่อ
และคนมีอาชีพต่อไป

เจ็ดสิบแปดปี เดือนละหมื่น ครับ

แล้วยังสร้างรายได้ได้อยู่เลยนะอายุเจ็ดสิบแปดปีแล้วนะ
ได้หลายผลิตภัณฑ์ด้วยนะออกแบบได้หลายผลิตภัณฑ์ด้วยนะครับ